ส่วนบุคคลอีกเหมือนกันนะคะเมื่อวานนี้พระพยอมก็บอกแล้วนะคะ
ว่าทางพุทธศาสนามองเรื่องนี้ยังไงทางความเชื่อทางวิทยาศาสตร์มองยังไง
เรื่องเหล็กไหลค่ะคือเราก็ยังตามให้ต่อเพราะว่าโอ้โหคนที่เชื่อเนี่ยมีเยอะจริง
แล้วมันก็เป็นความเชื่อที่สืบทอดมานานนะคะเมื่อวานนี้มีการเอาเหล็กไหลไปทดลองยิง เออเป็นยังไง
เป็นเหล็กไหลเมื่อวานคุณไม่มาโอ้โหเขาทดลองยิงกันมีทั้งปืนที่ยิงไม่ออกมีทั้งปืนที่ยิงออก
แล้วก็ยิงโดนเหล็กไหลด้วยนะ เนี่ยจังหวะทดลองยิงอันนี้คือเราเอาเหล็กไหลปีกแมลงทับมาให้
ผู้ชายคนนี้คือโกยัน ใช่ค่ะแล้วก็ให้โกยันลองยิงเนี่ยครั้งแรกเห็นไหมคะเมื่อสักครู่นี้ ใส่ไว้ในขวดน้ำพลาสติกใช่ไหม

หลายคนก็เลยบอกว่าโกยันอาจจะไม่ชินกับปืนหรือเปล่า
ของพรามอำนาจนะคะมาทดลองยิงดูค่ะ
ลองดูคลิปจังหวะที่เขาทดลองยิงกันหน่อยละกัน
เนี่ยค่ะโกยันเนี่ยยิงไม่ออกแต่ว่าจากผู้เชี่ยวชาญเนี่ยปรากฏว่ายิงออกทั้งสามนัดเลยนะคะ
มีเหล็กไหลปีกแมลงทัพของพรามอำนาจแล้วก็มีเหล็กไหลไพรดำของนักธุรกิจคนหนึ่ง
เป็นคนที่เขานับถือเขาเอามาให้เราได้ทดสอบเหมือนกัน อืมนะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าผลการทดลองก็คือยิงออกทั้งสามนัดนั่นแหละค่ะทั้งสองแบบด้วย
ทีมข่าวเราคุณวิมนต์วันเลยกลับไปหาอาจารย์อำนาจอีกครั้ง
จริงเมื่อวานเนี่ยจะขึ้นไปหาแล้วแต่ปรากฏว่าฝนมันตกหนัก
แล้วมันมีดินสไลด์ลงมาก็เลยขึ้นไปหาไม่ได้เลยได้แค่วีดีโอคอลกัน
ปรากฏว่าวันนี้ขึ้นไปหาอาจารย์อำนาจวัยทองคำร่างทรงองค์วิศนุที่สำนักพรามวิศนุนาราย
ที่บ้านเขาล่อมจังหวัดกระบี่นะคะ อาจารย์อำนาจบอกว่าเออก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะ ครับ
เรื่องการทดลองว่าลบหลู่หรืออะไรยังไงหรือเปล่า
แต่ถ้าจะถามความคิดเห็นก็คือไม่ควรทำเพราะว่าเหล็กไหลนี้เนี่ย
มีการบริกรรมคาถาแล้วก็เชิญเทพยดามาดูแลแล้ว
แต่เรื่องการทดสอบการยิงก็ทำให้ชัดเจนได้แล้วนะ
ว่าเหล็กไหลมันมีจริงแล้วก็แนะนำให้คนที่ทดลองยิงเนี่ย
ขอขมาที่ล่วงเกินเหล่าเทพยดาด้วย
ผมก็ไม่รู้แบบไหนก็เลยมากลายเป็น
ผมไปอยู่ที่นครครับ
เราพิสูจน์กันแบบนั้นดีแล้วที่ทำถูกต้องแล้วครับ
ไม่ต้องให้เพื่อนเที่ยวโจมตีว่าเป็นของหลอกลวงของเล่นกลมายา

อาจารย์ให้ชัดเจนนะว่าของที่ พาไปทดสอบ
ที่ว่าแมกกาซินหลุดเป็นของอาจารย์หรือของคนอื่น
ให้ทีมข่าวเขาบอกให้ชัดเจนด้วย
ว่าเป็นของอาจารย์หรือว่าของของของคนอื่นได้รู้กัน

ว่าสาเหตุคือคือกล้องมันติดขัดหรือว่า

คนยิงสั่นหรือว่าอะไรกันแน่
แต่ส่วนมากที่ว่าเขาถูกกันเหมือนที่ผมถูกเองก็ผมถูกยิง
แต่ว่า ออกบ้างไม่ออกบ้างแต่ว่ากระสุนไม่เข้าตัว
คนที่ทำการทดสอบถ้า
ถ้าเขาจะขอคำมาก็ได้เขาไม่ขอก็ได้
แต่นึกถึงความเป็นจริงว่า

เราไปยิงเทพเทวดาที่ผมเอ่ยชื่อเอ่ยนามเอ่ยยานแล้วก็เอามายิง
เขาไม่ขอคำมาลาโทษกับเรื่องของเขา
มันไม่เกี่ยวกับเราเราแค่บอกแค่แนะนำเขา
เขาจะเชื่อไม่เชื่อก็เรื่องของเขา
อาจารย์อำนาจยังเล่าให้ทีมข่าวเราฟังด้วยนะคะ
ว่าจริงก่อนหน้านี้อาจารย์ก็ไม่ได้เชื่อเรื่องราวอนุภาพเหล็กไหลอะไรหรอก

มีอาจารย์จอมขมังเวชชาวชุมพรคนหนึ่งมาชักชวนกับเพื่อนๆให้ไปหาเหล็กไหลในถ้ำ
อาจารย์อำนาจก็เล่าย้อนกลับไปนะตอนนั้นเนี่ย
เห็นอาจารย์ทำพิธีเรียกเหล็กไหลอยู่ในถ้ำ
อยู่ฟ้าก็ร้องฟ้าผ่าเป็นระยะระยะ
จังหวะทำพิธีอยู่มีเพื่อนคนหนึ่งไปปัสสาวะรถใส่เทียนที่ทำพิธี

ปรากฏว่าจังหวะนั้นอยู่ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาใส่อย่างจังเลย
แต่อาจารย์อำนาจบอกจำไม่ได้เหมือนกัน
ตอนนั้นย้อนกลับไปอายุสิบกว่าจำไม่ได้แล้วว่าเพื่อนเสียชีวิตหรือเปล่า
แต่จำได้แค่ว่าเพื่อนไปปัสสาวะรถเทียนที่ใช้ทำพิธี

ตั้งแต่วันนั้นแหละก็เลยทำให้อาจารย์อำนาจเนี่ยเชื่อแล้วก็ศรัทธาในเรื่องของเหล็กไหล
ซึ่งปัจจุบันก็ยอมรับว่าครอบครัวอาจารย์อำนาจเองก็ไม่ได้พอใจนะที่อาจารย์อำนาจเนี่ยมาเดินสายนี้ อื
ส่วนกรณีที่หมอปลามือปราบสัมภเวษีคนดังแห่งเมืองเพชรนะคะ
กล่าวหาบอกว่าเหล็กไหลเป็นเรื่องหลอกลวงเนี่ยอาจารย์อำนาจก็โต้กลับบอกว่า
เอาอย่างนี้ละกันถ้าหมอปลาไม่เชื่อก็ไม่ต้องไปร่ำเรียนวิชาอะไรไม่ต้องกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรหรอก
ยังไงยังไงเราก็เดินกันคนละทางอยู่แล้ว
หมอปลาก็เชื่อ ว่ามี ถ้าหมอปลาไม่เชื่อว่าไม่มีหมอปลาก็ไม่ต้องไปเรียนวิชาอะไร ไม่ต้องไปไหว้พระ
เพราะก็พระก็ไม่เห็นว่ามีวิชาอะไรบ้าง เราไม่ต้องมานับถืออะไรทั้งนั้น ทั้งเทพเทวดาพระพุทธองค์อะไรไม่ต้องนับถือเพราะเราไม่เห็น ก็ทางใครทางมันเออ
เออหมอปลานับถืออะไรก็เรื่องของหมอปลา ส่วนผมนับถือพระพรหมพระศิวะพระนารายณ์ก็เรื่องของผม
วันนี้เราได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธปืนนะครับที่ทดลองยิงเหล็กไหลทั้งสองชนิดเมื่อวานนี้นะครับไปคุยอีกครั้งหนึ่ง
เพราะอาจารย์อำนาจบอกว่าอยากให้บอกให้ชัดไปเลยว่าตกลงมันเกิดจากอะไร นะครับ สมมุติว่าเขาชื่อคุณโน้ตก็แล้วกันนะฮะคุณโน้ตเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ศรัทธาเลื่อมใสในเรื่องพระเครื่อง แล้วก็อยากไปดูการทดสอบเหล็กไหลตั้งใจว่าถ้าขลังจริงเนี่ย จะได้ไปหามาครอบครองบ้าง แต่เมื่อโกยันคนทดสอบคนแรค่ะ กเนี่ยปืนขัดลำแล้วก็แมกกาซีนหล่น จึงตัดสินใจเป็นคนยิงให้โดย
ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดลบหลู่ไม่ได้คิดท้าทายอะไรเลยนะครับ ตั้งใจจะไปดูมากกว่า แล้วก็ พอไปเจอก็ อยากจะลองให้ดูนะอยากจะลองให้ดูผมไม่ได้คิดอะไรนะครับเพราะว่าปืนมันก็ไปทำตามระบบกลไกมันอยู่แล้วถ้ามันจะติดขัดมันก็จะเป็น ทางเทคนิคมากกว่าระบบกลไก
ผมเชื่อในพุทธคุณพระธรรมคุณแล้วก็พระสังฆคุณของพุทธองค์มากกว่า
วัตถุมงคล พวกสายคณาจารย์มากกว่า
ไม่ได้ เชื่อแต่แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเกี่ยวกับพวกเครื่องเหล็กไหลพวกนี้
ส่วนคำถามที่ว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นกับโกยันที่ยิงคนแรกนะครับที่เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับ
คุณโน๊ตบอกว่า เมื่อวานเนี้ยเขาเรียกว่า กระสุนแจมหรือว่าปืนติดขัดกระสุนซ้อนในแมกกาซีน
คาดว่าจังหวะที่ยิงไม่ออกแล้วมือโกยันเนี่ยน่าจะไปโดนปุ่มทำให้แมกกาซีนเนี่ยมันหลุดออกมาอะไรประมาณอย่างนี้
อันนี้ในเรื่องของทางหลักวิทยาศาสตร์การยิงปืนนะ
ใช่เหมือนผู้เชี่ยวชาญบางคนเขาก็บอกว่าอาจจะใส่แมกกาซีนขึ้นไปไม่สุดมันก็เลยร่วงลงมาอะไรแบบนี้นะคะ
ทีนี้ทีมข่าวยังได้ไปคุยกับผู้ชายคนหนึ่งค่ะ ชื่อนายณรงค์ชนะกิจกิดาการ อายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นชาวสุราษฎร์ธานี คนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เชื่อแล้วก็ศรัทธาในเหล็กไหลปีกแมลงทับของอาจารย์อำนาจนะคะ
เขาบอกว่าเขาก็เคยเป็นคนนึงที่ทดลองเอาปืนมายิงเหล็กไหล
เหมือนกันเขาบอกตอนนั้นที่เขาทดสอบเนี่ยนะ
ปืนมันติดขัดกระสุนด้านยิงไม่ออกเปลี่ยนปืนก็แล้ว
ใช้ปืนกระบอกใหม่ก็แล้วก็ยังยิงไม่ออกอยู่แต่น่าแปลกตรงที่ว่าพอเขาเล็งปืนไปทางอื่นอะ
ยิงได้แต่พอหันปากกระบอกปืนกลับมาที่เหล็กไหลเอายิงไม่ออกอีกแล้ว
เขาก็เลยเชื่อว่ามันน่าจะเป็นอนุภาพของเหล็กไหลปีกแมลงทับนี่แหละ
ก็เชื่อครับว่ามันเพราะว่ามันไม่มีของคนอื่น
มันมีมันมีปืนอยู่สองกระบอกครับปกติเปลี่ยนไปปืนก็เป็นปืนใหม่
ปืนถูกต้องอนุญาตเรียบร้อย และกระสุนก็ของจริงไม่มีใครทำมา ครับ
ครับยิงไม่ออกยิงกลับอย่างนี้คือกระสุนมันกระด้างไม่ออก
แต่ถ้าหันไปตรงอื่นมันก็ออกอะครับ เขาก็ยังเล่าอีกด้วยนะคะว่าเคยครั้งหนึ่งเนี่ยขับ
รถภรรยากับลูกไปทำธุระระหว่างทางฝนตกหนักแล้วรถเขาเกิดเสียหลักตกข้างทางพังยับเยินเลย
แต่ว่าคนในรถเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อยเขาก็เลยเชื่อว่าเนี่ยสภาพรถเป็นแบบนี้เลยค่ะ
เขาบอกรถพังยับมากนะแต่ว่าตัวเขาภรรยากับลูกไม่เป็นอะไรเลย
ก็เลยเชื่อในเรื่องพุทธคุณของเหล็กไหลแต่เขาฝากบอกมาแบบนี้นะคะ
นายนรงบอกว่า ทั้งหมดทั้งมวลที่เขาพูดเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนตัวของเขา
ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร อืม เราก็พยายามที่จะ หาความจริงให้นะครับ
เรื่องเนี่ยฮะการบริกรรมคาถาของอาจารย์อำนาจ
ค่ะเราก็อยากพิสูจน์พูดง่ายพูดตรงเพราะเชื่อว่าหลายคนก็สงสัย
เหมือนที่เราสงสัยเอาเมื่อกี้อยู่ตรงมันออกมาจากตรงร่องนิ้วเนาะ
อาจารย์อำนาจเขาเสกให้เราดูหลายวัน สามวันหลายครั้ง

ถึงบอกว่าทีมข่าวเราต้องมีบุญมากจริงเพราะว่าอาจารย์อำนาจเคยบอกเอาไว้ว่า
ไม่ใช่ทุกคนที่มาขอแล้วจะได้
อีกมุมหนึ่งเราก็พยายามหาทางหลักวิทยาศาสตร์นะ อาจารย์ฟิลิปเนี่ยนะฮะ ใช่คือเอาง่าย
เราก็ให้ข้อมูลทุกด้านเท่าที่มันจะมีเกี่ยวกับเหล็กไหล
แล้วที่เหลือเนี่ยคุณผู้ชมเอาข้อมูลนี้ไปพินิจพิจารณา
แล้วตัดสินเองว่าคุณผู้ชมอยากจะเชื่อฝั่งไหน
วันที่สองแล้วที่อาจารย์อำนาจเสกบอกเดี๋ยวเสกมือเดียวก็ได้
เพราะวันแรกเนี่ยเสกสองมือแล้วคนหาว่าซ่อนอยู่อีกมือหรือเปล่านะฮะ
อีกวันหนึ่งเราก็ถอดหมดแหวนนาฬิกงแหวนสร้อยเสยประคงประคำอะไรเราก็ถอดหมด
กำไรพวกนี้นะครับอ่าท่านผู้ชมครับ วันนี้ที่กำแพงเพชรเนี่ย
เราได้ไปคุยกับคนที่มีเหล็กไหลนะครับ เขามีเหล็กไหลบูชาอยู่นะฮะคือคุณสมพงษ์พงสุทธิยากร นี่ฮะอายุห้าสิบเก้าปีนะครับอยู่ที่ตำบลคลองลานพัฒนาอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร มีอาชีพเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
แล้วเป็นผู้ที่อนุรักษ์สะสมพระเครื่องพระบูชาเครื่องรางของขลังเก่าแก่เนี่ยเยอะแยะไปหมด
รวมถึงมีเหล็กไหลด้วยนี่นะฮะ
คุณสมพงศ์เนี่ยบอกว่าเหล็กไหลที่มีอยู่กับเขาเนี่ย
เป็นเหล็กไหลที่เรียกว่าพญาสมิงเหล็กไหลหรือเหล็กไหลเจ้าป่า
หรือจะเรียกอีกชื่อว่าแร่สมิงไพรดำก็ได้
ลักษณะเป็นแบบนี้ครับมันแววมีสีเหมือนกับปีกแมลงทับเหมือนกัน
คือลักษณะสีประกายสีรุ้ง
ได้มาจากปู่ฤษีวีรัตเทพนาคาเทวาสิน
ซึ่งฤษีเนี่ยเอามาจากถ้ำใกล้สถานปฏิบัติธรรมพุทธมงคลป่าชุมชนเขาพ่อปู่
ที่กาญจนบุรี ที่มาของเหล็กไหลที่มีอยู่นะครับ
คุณสมพงศ์บอกกับเรานะครับบอกว่าที่มาของเหล็กไหลนี้เนี่ย
พ่อปู่ฤษีบอกว่า ในถ้ำเนี่ย พอเข้าไปแล้วต้องท่องพุทธเวศเรียกเหล็กไหลเพื่อขอให้มาอยู่ด้วย
พอท่องไปแล้วเนี่ยก็มีเหล็กไหลเนี่ยหยดลงมาเป็นก้อนก้อนจากถ้ำ ค่ะ
โดยมีถ้วยใส่น้ำผึ้งเนี่ยรองรับขณะตกลงมาเพราะเหล็กไหลก็ชอบน้ำผึ้ง นะฮะ
ก้อนไม่มานะฮะปลิวลอยหายไปตามช่องแสงหายวับไปกับตาก็มี
ซึ่งตัวของคุณสมพงศ์ได้รับมาจากพ่อปู่ฤษีเนี่ยสามเม็ดนะครับขนาดก็ประมาณเท่ากับหัวนิ้วโป้งมือ
ได้มาสามเม็ดนะครับสามเม็ดหรือสามองค์ โดย เมื่อมาถึงบ้านแล้วก็เอามา
บูชา โดยใส่ลงไปในน้ำผึ้งในขวดน้ำผึ้งซึ่งมีฝาปิด ใส่ไปในเนี้ย ใส่ไปในนี้
มาวันหนึ่งเราเราก็เอามาดูนะครับเอามาดู
เม็ดหนึ่งเนี่ยพอขึ้นจากน้ำผึ้งปุ๊บแตกละเอียดเลย แต่
ที่ใส่ไปสามเม็ดหายไปหนึ่งเม็ดไม่รู้ว่า หนีไป
อย่างไรหรือว่าหลบไปอย่างไรเพราะว่าแล้วก็เหลืออีกหนึ่ง
เม็ดที่ที่อยู่ทุกวันนี้กับหนึ่งก้อนหนึ่งก้อนที่ที่
เอามา ที่เอามาเนี่ยเอามาทั้งหมดสามก้อน อ่าก็อยากจะรู้
ว่าเป็นอย่างไรตามที่หลวงปู่ ฤษีบอกก็เอาไปเผาไฟ
แต่เมื่อเผาไฟแล้วเนี่ยใช้แก๊สลนมันระเบิดตุ้ม
แตกกระจายคือเราคงจะไม่มีวิชาอาคมที่ไปดึงมา
นะฮะผู้ที่ครอบครองอยู่นะครับ มีนายวิชัยชนะ
กุลเป็นชาวกำแพงเพชรนะครับที่ครอบครอง
เหล็กไหลอีกคนนึงนะฮะนี่เราก็ได้คุยด้วยนะครับ
คุณวิชัยนะครับบอกว่าได้เจอปฏิหาร
จากเหล็กไหลของลูกชายที่ได้มาจากปู่ฤษีวีรัตเทพนาคาเทวาสินนะฮะ
ซึ่งก็เป็นปู่ฤษีคนเดียวกันนะครับค่ำวันหนึ่งเนี่ย
ได้ตั้งโต๊ะบูชาขอพรกับเหล็กไหล อันนี้คุณวิชัยเล่านะฮะ ค่ะ
ขณะนั้นมีลำแสงขึ้นมากลางอากาศเหนือศีรษะนานกว่าครึ่งชั่วโมงแล้วก็หายไป
โดยแสงสว่างคล้ายกับแสงหลอดไฟนีออนนะครับก็เลยตัดสินใจชวนเพื่อนเดินทางไปหาปู่ฤาษี
ไปถึงก็ได้เจอปู่ฤษีแล้วก็ถามว่าสิ่งที่ตัวเองเจอเนี่ย
เกิดจากอภินิหารของปู่ฤษีหรือเปล่า ปู่ฤษีก็บอกว่าใช่
เป็นปฏิหารของเขาเองก็เลยทำให้เชื่อแล้วก็ศรัทธาเรื่อยมา
เชื่อในบารมีของหลวงปู่ครับครับท่านใครไปก็สอนให้ ปฏิบัติธรรมภาวนาพุทโธครับให้ให้มีศีล
คุณสมพงศ์ทดลองให้เราดูด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
พลังพลานุภาพของเหล็กไหลที่มีอยู่นะครับ ใช้ไฟเผาเหล็กไหลเพื่อจะดูว่ามีปฏิกิริยาอย่างไร
ก่อนจะทำการใช้ไฟจากถังแก๊สเผาเนี่ย ได้จุดทูปอธิษฐานขอบารมีของปู่ฤษีวีรัตเทพนาคาเทวสินก่อน
ซึ่งฤษีเนี่ยอยู่ที่กาญจนบุรีนะฮะ ส่วนที่นี่คือที่กำแพงเพชรนะครับ
โดยบอกว่าหากเหล็กไหลนี้มีอนุภาพศักดิ์สิทธิ์จริงและจะอยู่กับคุณสมพงศ์
ก็ขอให้ไหลลงไปใส่น้ำผึ้งที่รองรับ ปรากฏว่าพอใช้ไฟนี่ฮะ ใช้ไฟเนี่ยนะ
นี่ก็หยดลงมา เป่าไปที่ก้อนเหล็กเนี่ยหยดลงมาเลยนะครับนี่นะฮะ
ไม่ถึงสามนาทีนะครับ อันนี้ไฟแรงเหมือนกันนะ นี่ไฟที่เขาแบบใช้นี่เลยอะ
ทางช่างเลยอะนะฮะเนี่ยไม่ถึงสามนาทีนะครับ
เกิดการละลายด้วยความร้อนหยดลงในแก้วที่เตรียมไว้ ซึ่งในน้ำผึ้งเนี่ย
มีความร้อนระอุจนเดือดเลยนะครับ จากนั้นก็ใช้ช้อนเนี่ย
ตักไปพักไว้ที่กระดาษสีขาวค่ะปรากฏว่าพอตักไปนะฮะ
เนี่ยเดือดปุดปุดอย่างนี้นะ พอตักไปเนี่ย
ความร้อนหายเลยนะครับเหล็กเย็นทันทีเลยอืม
ซึ่งมีลักษณะเป็นทรงกลมเล็กและเป็นก้อนขนาดไม่ใหญ่มาก
มีสีคล้ายปีกแมลงทับอย่างที่คุณสมพงศ์เนี่ยบอกไว้จริงๆนะครับ ลูกจะขอทำการทดลอง ที่จะเผาเหล็กไหลที่ได้มาจากถ้ำของหลวงปู่ วิรตะ ก็ขอให้เหล็กไหลที่อยู่ณตรงนี้ หากจะอยู่
กับลูกก็ขอให้ไหลลงไปใน น้ำผึ้งหากคนไหนไม่อยู่ไม่มีบารมีก็ขอให้ ไปไหนไปสู่สุคติหรือไปไหนก็แล้วแต่ท่านเหล็กไหลด้วย เลขอะไรห้าเก้ามาดูเลขด้วย
เสื้อรับอุณหภูมิไหวไหมน่ะ พอกันนะ
ส่วนนี้คือการทดลองเหล็กไหลต้องดูดกับแม่เหล็ก ของคุณสมพงศ์กับคุณวิชัย คุณสมพงศ์บอกว่า บางก้อนเนี่ยถ้าเขาไม่อยู่กับเราเนี่ย ก็คือให้ดูว่ามันเป็นเหล็กจริง
พอไฟเผาปุ๊บเนี่ยเขาบินหนีถ้วยน้ำพึ่งไปเลย

ใช่ก็แบบเหมือนกับลอยหายไปเลยเหมือนที่ปู่ฤษีเคยบอกไว้ตอนที่ไปได้มาแล้วก่อนจะให้คุณสมพงษ์มาเนี่ยฮะ
คือมันไม่ได้ละลายเพราะความร้อนใช่ไหม
ก็ต้องก็จะใช้ความร้อนเนี่ยแหละอันนี้ต้องละลายอยู่แล้ว

เพียงแต่ว่าพอละลายแล้วเนี่ยเขาจะไปไหนต่อ

ประมาณอย่างนั้นเนี่ยจะไหลลงถ้วยน้ำผึ้ง หรือว่าจะหายวับไปเลยอะไรประมาณอย่างนี้ซึ่งนี่ก็แสดงว่าเหล็กไหลเนี่ยเขาอยู่กับคุณสมพงษ์และคุณวิชัยประมาณอย่างนั้น
มันก็เลยไม่ระเหิดหายไปแบบนั้นอันนี้ก็อย่างที่บอกว่าก็เป็นความเชื่อของแต่ละคนนะคะทางฝั่งวิทยาศาสตร์เองก็มีความอธิบายมากมายอีกเหมือนกันนะคะ
ทีนี้หนึ่งในนักแสดงและพิธีกรชื่อดังคุณหนุ่มคงกระพันธ์

เขาก็เคยออกตัวอยู่แล้วนะว่าเขาก็เป็นคนที่มีความเชื่อในเรื่องสิ่งลี้ลับเขาก็มาพูดคุยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่าเขาก็มีเหล็กไหลไว้ในครอบครองเหมือนกันแต่เป็นขี้เหล็กไหลที่ได้มาจากการขุดในถ้ำที่เขาอึมครึมในอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีเขาจะบูชาไว้ที่บ้านไม่ได้พกติดตัวนะคะเขาก็เชื่อว่าจริงๆ
คือเหล็กไหลเนี่ยเขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นของทนสิทธิ์นะ
คือถ้าเกิดว่าเป็นทางศัยศาสตร์
เขาก็จะเขาก็จะเป็นของที่มีพุทธคุณอยู่แล้ว

คุณหนุ่มก็บอกนะคะว่าตั้งแต่ครอบครองขี้เหล็กไหลเนี่ย

ไม่ได้มีเหตุการณ์ที่คนจะมาลอบทำร้าย

เขาเชื่อว่าเหล็กไหลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างบนโลกใบนี้เนี่ย
ครอบครองเองก็ต้องปฏิบัติตัวให้ดีด้วย
ถ้าหากว่าคิดไม่ดีทำไม่ดี

ไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นจะมีมูลค่ามากแค่ไหนก็ตามค่ะ คือจริงพี่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่าง
เลยนอกจากเหล็กไหลนะครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลหรือพระหรือของที่เป็นมงคลต่างๆที่เราพกติดตัวเนี่ยนะฮะ คือ เอ่อเราเราต้องเราต้องหนึ่งเราต้องเราต้องเราต้องปฏิบัติตัวให้ดีก่อนแต่สิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ของที่เป็น ครับ
มงคลเนี่ยก็ต้องอยู่กับคนที่เป็นมงคล คือเราก็ต้องทำสิ่งที่ดีนะเมื่อไหร่เราคิดไม่ดี ครับ
เราไปทำสิ่งไม่ดีของที่มันมงคลก็
ก็ไม่สามารถคุ้มครองเราได้ นะครับ อืม คือความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปใช่ไหมฮะ คือทุกคนเนี่ยศรัทธาเหมือนกันได้ใช่ ไหมอาจจะเหล็กไหลจะพญานาคหรือว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่การแสดงออกการเคารพศรัทธาของแต่ละคนก็ไม่ได้จำเป็นต้องเหมือนค่ะ อืม